ในเช้าวันจันทร์ตามเวลาประเทศไทยนะครับ

ใครจะได้ออสการ์ในปีนี้ไปครองนะครับ

ก็จะนำเสนอเรื่องราวของวงการภาพยนตร์
ที่มีผลต่อตัวเราทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม
เราจะเริ่มกันที่ออสการ์กันก่อนนะครับ
ปีนี้ก็ได้ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับ
ในเรื่องของผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์ในปีนี้
ที่ก็มีแต่คนขาวเท่านั้นนะครับ
ล่าสุดก็มีผลงานวิจัยในสหรัฐอเมริกา
สอดคล้องกันออกมาระบุนะครับว่า

ยังมีปัญหาในการเลือกปฏิบัติอย่างแพร่หลาย
ทำให้ผู้หญิงผู้มีความหลากหลายทางเพศ
และคนกลุ่มอื่นไม่ได้รับการยอมรับ
และโอกาสในการทำงานอย่างเท่าเทียม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
คุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
อุตสาหกรรมบันเทิงในฮอลลี่วูดคลาสภาษณ์๒๐๑๕
ผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ
พบว่าปัญหาความไม่หลากหลาย

แวดวงฮอลลีวูดที่มีมานานแล้ว

ไม่นำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับผู้หญิง

และสังคมของกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ
เพราะจากการรวบรวมข้อมูลจากภาพยนตร์ ร้อยเก้า เรื่อง
และซีรีส์ทางโทรทัศน์และระบบดิจิทัลอีก สามร้อยห้า เรื่อง
ที่ออกอากาศและออกฉายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพัน
พบว่ามีเพียงแค่ร้อยละยี่สิบแปดเท่านั้น
ที่ให้คนผิวสีได้มีบทพูด
ซึ่งนับว่าน้อยกว่าสัดส่วนของประชากร ผิวสี ทั้งหมด Good indeed.
ที่มีอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาซะอีก
A step back and look at the broader ecology, ศาสตราจารย์สเตซี่ แอล สมิธผู้เขียนรายงานชิ้นนี้ระบุว่า

ไม่ใช่แค่ปัญหาของความไม่หลากหลายเท่านั้น
แต่มันเป็นวิกฤตของภาพรวมในวงการอุตสาหกรรมบันเทิงฮอลลีวูด
ที่ไม่ให้ความสำคัญและโอกาสกับคนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม
เพราะผลการศึกษาและวิเคราะห์ตัวละคร
ผู้กำกับ นักเขียน และผู้สร้างอีกราวหนึ่งหมื่นคน
รวมทั้งผู้บริหารอีกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
บ่งชี้ว่าวงการบันเทิงฮอลลีวูด
ยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของคนผิวขาวและผู้ชายเป็นส่วนใหญ่
โดยพบว่าจากตัวละครที่มีบทพูด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหก ตัว
ตัวละครผู้หญิงที่มีบทพูดคิดเป็นสัดส่วนเพียงแค่หนึ่งในสาม
ขณะที่กลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ
มีบทพูดเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบเก้า คน หรือคิดเป็นร้อยละสองเท่านั้น
อกจากนี้ยังพบว่ากว่าร้อยละห้าสิบของภาพยนตร์และซีรีส์เหล่านี้
ไม่มีตัวละครที่เป็นชาวเอเชีย หรือชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียปรากฏอยู่เลย
และในจำนวนนี้กว่าร้อยละยี่สิบไม่มีตัวละครผิวดำ
หรือชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันที่มีบทพูดปรากฏอยู่
นอกจากนี้ยังพบว่าตัวละครที่อายุเกินกว่า สี่สิบ ปี
ทั้งในภาพยนตร์และซีรีส์มักจะเป็นตัวละครผู้ชาย
ขณะที่ตัวละครผู้หญิงมีสัดส่วนอยู่เพียงแค่ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด เท่านั้น Study, only a third were girls and women.
ในส่วนของคนทำงานเบื้องหลังพบว่าร้อยละแปดสิบเจ็ดของผู้กำกับเป็นคนผิวขาว
ซึ่งศาสตราจารย์สมิธระบุว่า ทางเดียวที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้
ก็คือการให้โอกาสคนผิวสีเข้ามามีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมภาพยนตร์เพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างผู้เขียนบทและผู้กำกับ
ซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถถ่ายทอดเรื่องราวของคนที่หลากหลาย
ผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์และภาพยนตร์ได้
ผลการศึกษาครั้งนี้ถูกเผยแพร่ก่อนถึงงานประกาศผลรางวัลออสการ์
ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เพียงไม่กี่วัน
ซึ่งถูกวิพักษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าปีนี้
ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลส่วนใหญ่เป็นคนผิวขาว
ส่งผลให้ผู้ที่มีชื่อเสียงในแวดวงภาพยนตร์หลายคน
เรียกร้องให้มีการคว่ำบาดไม่ร่วมงานแจกรางวัลในปีนี้
ไม่ว่าจะเป็นสไปลี วิล สมิธ รวมทั้งไมเคิลมัวร์
ทำให้เชอรีนบูลไอแซคประธานสถาบันศิลปะและวิชาการภาพยนตร์
ซึ่งเป็นองค์กรที่จัดงานแจกรางวัลออสการ์
ประกาศจะเพิ่มจำนวนสมาชิกของสถาบันที่เป็นผู้หญิง
และคนกลุ่มน้อยขึ้นให้เป็น สอง เท่า ภายในปี สองพัน
รวมทั้งในงานประกาศผลรางวัลปีนี้จะมีพิธีกรที่หลากหลายมากขึ้น
อย่างนักแสดงผิวสีมากฝีมือมอร์แกนฟรีแมนเคอรี่วอร์ชิงตัน
และลีบยองหุ่นนักแสดงชาวเกาหลีใต้เข้าร่วมด้วย
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน